พระชาตรีตอนนี้โอ้โหงานเข้าหนักเลยนะคะ
หลังจากที่เป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์เพราะว่ามีการไปพาดพิงทะเลาะด่าทอกันกับ อดีตพระมหาไพรวัลย์หรือว่าแพรรี่คุณแพรรี่
เปล่าหรือว่าแค่ต้องการหยิบยก ขึ้นมา เอาปรากฏเป็น เรื่องจริงนะคะ คนที่ ยืนยันเรื่องนี้เนี่ย แต่ก็ในที่สุดเนี่ยแฮร์รี่ก็ ถูกกล่าว หาไป ในที่สุด สามารถพูดได้ว่า หนังสือกเอาเหรอฮะ
ก็เป็นคนทางวัดนั่นแหละแต่มันคือการยักยอกจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวมาฟังนะคะคืออย่างที่บอกว่าหลังจากที่เขาทะเลาะกันผ่านโลกออนไลน์ไปแล้ว
จริงเคสนี้เนี่ยเหมือนจะจบสวยนะ
เพราะว่าพระชาตรีเนี่ยออกมาโพสต์สเตตัสในเฟซบุ๊กบอกว่า
โทษน้องแพรรี่ถูกไหมตอนแรกเรียกเขาอีตอนหลังเรียกเขาน้อง ก็บอกเออคนทำผิดก็ต้องกล้ารับผิดก็ต้องขอโทษ ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เออใช้คำว่าจงอโหสิกรรม แต่ก็ไม่ค่ะ ก็ไม่ได้มีการอโหสิกรรมเกิดขึ้น ก็มีการแฉกันเกิดขึ้นนะคะ ปิดท้ายว่าจงอโหสิกรรม
วันนี้เราเลยส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปสอบถามความจริงจากสิ่งที่คุณแพรรี่พูดเรื่องว่า
มีประวัติยักยอกเงินวัดสี่ล้านบาท
สมัยเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญาเนี่ยจริงไหม
ไปเลยค่ะนนทบุรีนะคะไปคุยกันกับพระครูโกศลปริยติวงศ์เจ้าอาวาสวัดกำแพง
ในฐานะเจ้าคณะตำบลบังเขนก่อน
ปีห้าแปดท่านเล่านะปีห้าแปดเนี่ยเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญาชราภาพใช่ไหม
ก็มีการแต่งตั้งพระชาตรีขึ้นเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดจริง
ก็แต่งตั้งตามกิติมศักดิ์ตามการสนับสนุนของพระลูกวัดแล้วก็ญาติโยมบางกลุ่ม
หลังจากที่พระชาตรีรักษาการเจ้าอาวาสก็มีเรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับการสร้างความแตกแยกในคณะสงฆ์เข้ามา
ถึงขั้นไปชกต่อยกันกับพระที่เป็นเลขา
ทีนี้ไอ้ประเด็นเรื่องยักยอกเงินสี่ล้านกว่าบาทของวัดพุทธปัญญาเนี่ย
ทางเจ้าคณะตำบลบางเขนบอกว่า
จะไปตัดสินว่าพระชาตรียักยอกเงินก็คงยังทำไม่ได้
เพราะเรื่องยังอยู่ในกระบวนการของศาลอยู่

คือเรื่องนี้เนี่ยเจ้าคณะตำบลบางเขนเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
พฤติกรรมของพระชาตรีสมัยที่เป็นรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยมันประหลาด
เพราะมีการโยกเงินของวัดถอนเงินของวัดที่ผิดปกติ
ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลก็เลยถอดถอนการรักษาการเจ้าอาวาสออก
แล้วให้พระชาตรีเนี่ยชี้แจงการใช้เงินของวัดสี่ล้านกว่าบาท
อย่างที่บอกว่าเรื่องอยู่ในกระบวนการของศาลแล้วตั้งแต่ปี ห้า
นี่ปีอะไรคะ หกห้า เจ็ดปีแล้วนะ
ท่านบอกว่าจนถึงตอนนี้เจ็ดปีผ่านไปพระชาตรีเองยังไม่ส่งสำนวนการชี้แจงเงินเลย
แล้วทนายพระชาตรีก็บ่ายเบี่ยงตลอดบอกว่าพระชาตรีท่านอยู่ต่างประเทศไม่สะดวก
ประเด็นที่ถามว่าเคยรักษาการไหมใช่เคยรักษาการแล้วก็มีความแตกแยกในนั้นในวัดนะ
แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องการใช้เงินอาตมาก็เลย ทำเรื่องถึงเจ้าคณะผู้ปกครองว่า ในฐานะรักษาการมีปัญหา
ก็ระงับยกเลิกจากแต่งตั้งเป็นรักษาการก็คำสั่งยกเลิกก็จบแค่นั้นเอง
แล้วก็ดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายไป
เพื่อที่จะชี้แจงต่อสังคมให้ทราบ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปวัดพุทธปัญญาเลยนะคะ
ไปคุยกับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันพระมหาทวีโพธิเมธีค่ะ
ท่านบอกว่าตอนมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างมันปกติดีแล้ว
คือถ้านับย้อนกลับไปเมื่อปีห้าแปดพระชาตรีรักษาการเจ้าอาวาสใช่ไหม
แล้วก็โดนถอดในปีนั้นเลยโดนถอดถอนรักษาการในปีนั้น
ก็มีพระอีกรูปนึงมารักษาการแทนตั้งแต่กลางปีห้าแปดจนถึงกลางปีห้าเก้า
จากนั้นตั้งแต่กรกฎาคมปีห้าเก้าจนถึงปัจจุบันพระมหาทวีถึงเข้ารับตำแหน่งดำรงตัวเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
พระมหาทวีบอกว่าการฟ้องร้องเกิดขึ้นระหว่างวัดพุทธปัญญากับพระชาตรี
ซึ่งวัดเองก็มีทนายในการทำเรื่องนี้ตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วคือทนายปัญญาจารุมาศ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทนายจะไปเบิกสำนวนมา

ติดตามเงินกลับคืนมาที่วัดสี่ล้านกว่าบาทด้วย
ตอนที่อัตมามาแล้วนี่ไม่ไม่มีนะฮะ
เพราะว่าทุกอย่างมันก็เรียบร้อยดีไปหมดแล้ว
เพราะว่ามันผ่านมาเป็นปีแล้ว
สงฆ์องค์สมณีญาติโยมก็ทำกิจวัตรปกติ

สิ่งที่ว่ามีแบ่งพักแบ่งพวกก็ไม่มีไม่มีแล้ว
ที่เรื่องของการฟ้องร้องก็คือฟ้องร้องมาแต่เก่าก่อน

ก็เพื่อให้ไปพิสูจน์กันในชั้นศาล
ว่ามีทำผิดจริงหรือยังไง

ทีมข่าวเราไปคุยกับญาติโยมรอบวัดด้วยนะคะ

ข้อมูลเขาใช้คำว่าแฉ
เขาใช้คำว่าแฉพระชาตรีเลยบอกว่า
รู้ไหมสมัยพระชาตรีเป็นพระลูกวัดนี่นะ
พระชาตรีนี่แหละพยายามยื่นเรื่อง
ยังเจ้าคณะตำบลให้ปลดเจ้าอาวาสที่ชราภาพ
โดยอ้างว่าเจ้าอาวาสทำให้มีการแตกหมู่ในคณะสงฆ์
แต่มีการตรวจสอบแล้วปรากฏไม่เป็นความจริง

พระชาตรีบังคับให้พระลูกวัดในตอนนั้นมาเป็นพักพวกตัวเอง
ใครไม่มาก็มีเรื่องต่อยกันจนหัวปูดเลย
พระลูกวัดที่ไม่อยากเป็นพวกของพระชาตรีเพราะรักในหลวงตาเนี่ยนะ
วันนั้นเจ้าคณะตำบลแล้วก็ตำรวจเนี่ยมากันเต็มวัดเลย
พอช่วงบ่ายพระชาตรีก็โดนถอดถอนออกจากการรักษาการเจ้าอาวาสทันที ฉันตรงเนี้ย
กับพระในวัดบ้าง มันมาเนี่ยมันมารักษาการเนี่ย มันแบบว่า บังคับให้พระเนี่ย เป็นพวกมันหมดเลย แล้วพระบางองค์ก็ไม่ยอมไง อืม อะส่วนประเด็นเรื่องนี้ค่ะที่บอกว่ามีการชกต่อยอะไรกันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการยอมความกันไปเรียบร้อย
แต่ประเด็นเรื่องของเงินที่จะยักยอกหรืออะไรสี่ล้านกว่าเนี่ยเดี๋ยวพระชาตรีต้องตอบนะ
ก็จริงถ้าพระชาติอยากชี้แจงอะไรก็ไลฟ์ได้เนอะ
อาจจะไลฟ์ชี้แจงได้ติดต่อมาก็ได้เหมือนกันนะคะ
หรือว่าก็ไปติดต่อทางวัดเคลียร์ให้จบอะฮะ
เพราะว่า เขารอ ฟังอยู่ เอา ไปทำอะไร สี่ล้าน ชี้แจงก่อนเออ ชี้แจงก่อน นะ
คนก็เลยบอกว่าถ้าพระชาตรีไม่เริ่มต้นไลฟ์
และพาดพิงถึงอดีตพระไพวันหรือว่าคุณแพรรี่เนี่ย

แล้วก็วนกลับมาโดนที่ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวรอติดตามส่วนเรื่องของการฟ้องร้องกันระหว่างคุณแพรรี่แล้วก็ทนาย
อันนั้นเดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อในต้นสัปดาห์นะครับ